ตลอดทั้งวันที่ผ่านมานะครับเรื่องราวของคดีหวยสามสิบล้านบาทที่กาญจนบุรี
ผู้คนก็ให้ความสนใจนะครับแต่ว่าวันพรุ่งนี้วันหวยออกนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวอีกความเคลื่อนไหวหนึ่ง
ก็คือการไปขอเลขเด็ดของเซียนหวยจากสถานที่ต่างนะครับ
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะพาบรรดาเซียนตัวเลขไปเสาะแสวงหาโชคลาภ
ที่วัดมหาบุตรย่านพระขนงที่หลายคนรู้จักกันดี
เพราะวัดแห่งนี้มีศาลแม่นาคพระโขนงขึ้นชื่อลือชาในการให้โชคลาภ
เมื่อทีมข่าวไปถึงพบว่ามีบรรดานักแสวงโชคลาภ
ต่างทยอยเดินทางมาขอเลขเด็ดกันอย่างต่อเนื่อง
เมื่อมาถึงก็ต้องซื้อทูบเทียนพวงมาลัยและทองคำเปลวไหว้อธิษฐานขอพรจากแม่นาค
จากนั้นก็นำทองคำเปลวไปปิดที่รูปปั้นแม่นาค
ส่วนวิธีขอเลขเด็ดนั้นก็มีทั้งการใช้นิ้วถูที่ต้นตะเคียนอาบน้ำมัน
เพื่อให้เลขเด็ดที่หวังปรากฏขึ้นมาให้เห็น
ดังเช่นกลุ่มเซียนตัวเลขกลุ่มนี้ที่ตั้งอกตั้งใจใช้นิ้วถูขึ้นถูลงด้วยสีหน้าเคร่งเครียด
ก่อนที่จะเล่าให้ทีมข่าวฟังว่าคณะของพวกตนเดินทางมาจากย่านเกษตรนวมินทร์
เพื่อมาขอโชคลาภครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วครับ

แต่มาเที่ยวนี้มาบนอยู่ ขอโช

ขณะที่หญิงสาวคนนี้ซึ่งเดินทางมาเป็นครั้งแรกก็เลือกจะขอเลขเด็ดด้วยการล้วงไหขอหวยและนำไปเสี่ยงโชค
แต่ก็แอบเตือนบรรดาเซียนตัวเลขมาด้วยนะครับว่าอย่าหวังรวยทางด้านนี้
เห็นเขาบอกว่ามาที่นี่เราจะได้โชคกลับไปก็เลยแบบ นิดนึงอะ อะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วได้เลขอะไรมาครับเห็น เลขสองกับ

แล้วปกติเราเป็น เราชอบเสี่ยงโชคด้วยไหม

เป็นไงผลผลเป็นไงที่ผ่านมา

สำหรับบรรดาเซียนตัวเลขที่บนบานศาลกล่าวกับแม่นาคพระโขนงและสมหวังในเรื่องโชคลาภส่วนมากก็จะนำสิ่งของมาแก้บนกับแม่นาคก็มีทั้งชุดไทยโบราณชุดไทยประยุกต์บ้านเรือนไทยเครื่องสำอางเครื่องประดับและสิ่งของต่างๆที่แม่นาคชื่นชอบสำหรับบรรดาเซียนตัวเลขทั้งหลายหากยังไม่มีเลขเด็ด
ทางมาที่วัดมหาบุตรได้ เพราะวัดแห่งนี้เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน